ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะ
เมื่อเช้านี้เองคุณผู้ชมพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
แกก็ลงพื้นที่นะคือหลังจากเป็นเรื่องเป็นราวนี้ขึ้นมาก็ต้องลงไปดูแหละ
สรุปแล้วยังไงเพราะว่าก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ร้อยเปอร์เซ็น
ว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกกันแน่
ก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่า
คือตำรวจไม่ได้รับแจ้งเหตุจริงว่ามีผู้หญิงถูกข่มขืน
ตามที่เป็นข่าวก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้แจ้งในท้องที่
ทีนี้ ข้อมูลที่พลตำรวจตรีอภิชาติได้รับมาเนี่ยก็คือ

แล้วก็ให้เพื่อนที่กลับมาเมืองไทยติดต่อกับเจ้าของโฮสเทลที่ไปพัก

เจ้าของโฮสเทลเองก็มาปรึกษากับตำรวจนะคะว่า
ตกลงแจ้งได้ไหมต้องอย่างไรตำรวจเขาก็บอกว่าแจ้งได้
ทีนี้สอบถามนักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยก็
นี่คือข้อมูลที่ได้รับมาเขาก็บอกว่าไม่ได้นั่งในบาร์ตามที่เป็นข่าว
คือเธอเข้ามาซื้อเครื่องดื่มไปนั่งที่ชายหาด
ระหว่างทางก็เจอชายชาวเอเชียก็พูดคุยกัน
จากนั้นเขาใช้คำนี้นะเขาใช้คำว่า
จากนั้นรู้สึกตัวว่าถูกกระทำชำราว
ตำรวจก็ยืนยันบอกว่ากล้องวงจรปิดเองก็ไม่ได้เสียนะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยมีทุกสามร้อยเมตรเลยมีทั้งหมดเจ็ดตัว
สอบถามเบื้องต้น ทราบว่าเขาไม่ได้นั่งที่ร้าน
ที่กล่าวอ้างนะครับ แต่ว่าเป็นการซื้อเครื่องดื่มที่เป็นถัง
แล้วไปนั่งดื่มที่ชายหาด แล้วก็ขณะที่เดินมาที่ ร้าน
ฟิตโบบาร์นะครับ ก็ได้เจอ
ผู้ชายชาวเอเชียคนหนึ่งนะครับ ก็ได้พูดคุยกัน
ตามที่เขากล่าวอ้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เขาบอกเขารู้สึกตัวว่า
เขาโดนกระทำแล้วที่บริเวณชายหาด
กล้องวงจรปิดไม่ได้เสียแล้วก็ทุกระยะจะมีกล้องวงจรปิด
สามารถใช้งานได้ซึ่งส่งลงมาเห็นชายหาด อ่า
ระยะทางประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเนี่ยมีกล้องที่ส่องชายหาดอยู่จำนวนเจ็ดตัวด้วยกัน
พอไปถามข้อมูลจากเจ้าของโฮสเทลนะคะนางสาวพัทราแจ่มตระกูล
ก็เล่าให้ฟังบอกว่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนชายชาวยุโรป
เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน กลับ สอง กรกฎาคม ระหว่างนั้นไปเที่ยวเกาะเต่าวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มิถุนายน
ทีนี้คืนวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ นักท่องเที่ยวคนนี้พร้อมกับเพื่อนชายอีก สี่ คนที่พักห้องเดียวกันเนี่ยออกจากที่พักไปเที่ยว
ช่วงเช้านั่นแหละนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษมาเล่าให้ฟังว่าโดนวางยาในเครื่องดื่มแล้วก็ถูกข่มขืนและขโมยทรัพย์สิน
ก็เลยแนะนำบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ไปแจ้งความสิ แต่เธอบอกว่าต้องรีบไปหาแฟนแล้วก็เพื่อนชาวอังกฤษ
เจ้าของโฮสเทลก็บอกนะคะว่านักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยไม่น่าจะถูกข่มขืนตามที่อ้าง
เพราะว่าถ้าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย ก็น่าจะไป โรงเธอ
เธอน่าจะมาบอกให้เจ้าของโฮสเทลพาไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่วัน
จะแจ้งความเลยไม่น่าจะมีอารมณ์ที่แบบขอไปหาเพื่อนก่อน
ไปฟูลมูลปาร์ตี้ที่เกาะพงันกับแฟนและเพื่อน
ถ้าคุณโดนข่มขืนขนาดนั้นคุณต้องแบบเฮ้ยหาคนช่วย
ตำรวจต้องลงพื้นที่ต้องไปแจ้งความแต่นี่คืออยากจะไปหาเพื่อนก่อนด้วยซ้ำ
คืออยากไปเที่ยวฟูมูลก่อนมันก็น่าตั้งข้อสังเกต
ทราเองก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมไม่ขอให้เธอพาไปโรงพยาบาลล่ะ
ถ้าถูกข่มขืนจริงถูกไหมมันก็ต้องตรวจสอบ
แล้วก็เขายังให้ข้อมูลด้วยนะคะว่านักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษคนนี้เนี่ย
จะออกไปดื่มข้างนอกแล้วก็กลับมาในช่วงเวลาเหมือนที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นปกติก็คือใช้ชีวิตอย่างนี้ในช่วงระหว่างที่มาเที่ยว
ออกดึกกลับเช้าอย่างเงี้ยเป็นประจำ อ่าอะมันก็มีเรื่องที่ตั้งข้อสังเกตอยู่หลายอย่างนะก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไทยต้องพิสูจน์ความจริงทั้งหมดเพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์ของเกาะเต่ารวมทั้ง
ประเทศไทยเสียไปมากกว่านี้เพราะว่าคดีเก่าก็ยังคงไม่ได้แบบชัดเจนเท่าไหร่นะฮะ